ของเราในวันนี้มาเสิร์ฟความฮอตของสาวคนนี้กันหน่อยนะคะ

หรือว่าคู่จิ้นของหนุ่มโตโนภาคินนี่แหละ
ที่เขาเรียกกันว่าคู่สล็อตคู่หวาน

ซึ่งหวานใจคนเก่าเนี่ยเขาเป็นหลานชายนักการเมืองชื่อดัง

เนื่องจากว่ามีกระทู้ในเน็ตเขาแคปภาพของทั้งคู่
ว่าไปเล่นฟิตเนสที่เดียวกันแต่เขาไม่ได้ไปพร้อมกันนะ
ซึ่งแต่ละคนเนี่ยเขาก็แอปลงรูปคนละวัน
ฝ่ายหญิงเนี่ยยังตามไปกดไลค์รูปหนุ่มไอติมอยู่เรื่อย
แล้วก็ยังไปมาหาสู่กันเป็นระยะ
งานนี้ก็เลยไม่รู้คนไหนตัวจริงคนไหนตัวหลอกกันแน่
คือหลายคนคาดเดาว่าเนี่ยโตโน่จะเป็นตัวหลอกหรือเปล่า

ให้นิชาเคลียร์กันสักหน่อยค่ะว่าใครคือตัวจริงกันแน่ ค่ะ
ยิมนี้เป็นยิมที่นิชาเล่นมานานแล้ว
แล้วก็ตอนที่ยังคบกันก็เคยไปด้วยกันอยู่ค่ะ
คือแต่แต่ครั้งล่าสุดนี้ไม่รู้
ไม่รู้ว่าเขาไปหรือว่าอะไรยังไง
เพราะว่าก็ไม่ได้ไปด้วยกันค่ะ
ไม่เจอนะคะ ไม่แน่ใจไม่เจอเลยค่ะ
ตอนที่เราห่างกันมาคือเราคุยกันแบบเคลียร์และชัดเจนจริง
ก็ทุกวันนี้ก็ยังเป็นเพื่อนเป็นพี่น้อง

ไม่ได้ต้องตัดกันไปเลยหรืออะไรแบบนี้ค่ะ
ไม่มีใครเป็นตัวหลอกตัวอะไรทั้งนั้นค่ะ
ไม่เกี่ยวค่ะ
แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าช่วงนี้เนี่ย
กระแสของนิชาและโตโน่มาแรง

โตโน่เนี่ยโพสต์รูปคู่
เรียกเสียงฮือฮาเรียกเสียงกรี๊ดได้ตลอดเลย

เฮ้ยมันน่ารักมันมุ้งมิ้งจังเลย
สำคัญคุณว่าไหมว่าหน้าตาเขาคล้ายกัน

ใครจะจริงหรือเปล่าอะไรยังไง ถูกต้องแล้วนะคะ สับขาหลอกหรือเปล่า